ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม

ชาวเน็ตเขาพากันติดแฮชแท็กหวงวัดค่ะครับ
เป็นหลวงพ่อในวัดแห่งหนึ่งที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
ไล่เลยนะเขาบอกว่าแล้วพระรูปนี้ตะโกนบอกว่า
ถ้าเป็นผู้ชายนะจะใช้ไม้ตะพดดีดตีเลย

คลิปนี้ถูกเอามาแชร์ในโลกออนไลน์นี่นะ ครับ ของที่หนูไม่ได้ขายหนูยืนดูซื่อๆรถบอสีเฮ็ดอย่างเฮ็ดแต่จ้า ไม่ให้ยืนทำมีแผงเราห้ามอาตมา แล้วนี่รถใครนี่รถใคร ก็เป็นรถมากกัน โอ้ยมันอยู่ทางในเหมือนค่ะมาน้ำ

จริงแล้วคลิปมันมีความยาวสักประมาณสิบนาที
แต่ว่าผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขามีการนำมาโพสต์เอาไว้นะคะ
ซึ่งบันทึกภาพพ่อค้าแม่ค้าที่กำลังขายลอตเตอรี่
กำลังมีปากเสียงกับพระรูปนี้ค่ะ
โดยมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่อีก สามถึงสี่ ราย
ก็ยืนมองอยู่ด้วยในเหตุการณ์
พระรูปนี้ได้ไปห้าม
ไม่ให้แม่ค้ามาขายลอตเตอรี่บริเวณหน้าวัด
คือพระบอกว่าถ้าเกิดจะขายเนี่ยขายได้แต่ไปขายในวัด
แต่ฝ่ายแม่ค้าไม่ยอมนะคะก็เลยที่สุดแล้วเกิดการโต้เถียงกันขึ้น

เนี่ยเดี๋ยวถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะใช้ไม้ตะพดเนี่ยฟาดให้ดู
นี่พอคลิปนี้นะคุณผู้ชมถูกโพสต์ออกไป
แน่นอนว่าชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์

ขออนุญาตสอบถามผู้รู้หน่อยว่าเจ้าอาวาสวัดดัง
นี่เขาใบ้ให้นะแถวน้ำพอง
วัดนี้อยู่ติดถนนมิตรภาพมีช้างเยอะ
ไล่ตีคนขายลอตเตอรี่
หวงวัดทั้งที่วัดควรเป็นสถานที่พึ่งของประชาชน
แต่พระกลับไล่คนออกจากวัดเหมือนไม่ใช่คน

อันนี้ลักษณะที่หลวงพ่อทำแบบนี้
ถูกหรือผิดเขาตั้งคำถามกับชาวเน็ตแบบนี้นะคะ
อันนี้ใช่กิจของสงฆ์หรือไม่อย่างไร
ทีนี้เราค่ะคุณผู้ชมในฐานะสื่อมวลชน

โทรไปเลยค่ะไปสอบถามพระสิริวัตร

คือหลวงพ่อชี้แจงบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก่อนที่คลิปนี้จะปรากฏ
หลวงพ่อได้ให้ลูกศิษย์วัดเนี่ยไปบอกกลุ่มแม่ค้า
บอกว่าให้ย้ายไปขายจุดที่ทางวัดเขาจัดไว้ให้

ไม่ยอมทำตามไงไม่ยอมทำตามกฎระเบียบที่วัดวางไว้

ในที่สุดก็เลยการเกิดปะทะการมกันขึ้นตามคลิปค่ะ
ทางวัดได้มีการจัดพื้นที่จำหน่ายลอตเตอรี่เอาไว้แล้วนะคะ

กระทั่งมีกลุ่มแม่ค้ากลุ่มนี้เดินมาขายหน้าวัดโดยภารการ
หลวงพ่อบอกว่าเนี่ยไม่ยอมย้ายเข้าไปขาย
รวมกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ารายอื่น
ที่ผ่านมาทางวัดไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยห้ามจะขายว่าไม่ให้ขายลอตเตอรี่
แต่ต้องปฏิบัติตามกฎตามระเบียบไง
แต่กลุ่มนี้เขาไม่ยอมไงก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะ